ลงไปที่กระบี่ครับในช่วงนี้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่มีคนร้ายดักซุ่มยิงคนขี่รถจักรยานยนต์พร้อมทั้งคนซ้อนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งตำรวจคาดว่าเป็นปมเรื่องของยาเสพติดไม่ก็เป็นเรื่องของชู้สาวครับ

พงพิพัฒน์อยู่ที่ด้านหลัง
ถูกปลายคางของในบอยด้วย
หลังจากตั้งสติได้ในบอยก็วิ่งหนีเข้าไปที่บ้านครับ
ก่อนที่หนึ่งในคนร้ายที่สวมเสื้อเชิดแขนยาวเนี่ย
ที่ใช้ผ้าพันครึ่งหน้าเนี่ยปิดบังเอาไว้เนี่ยเดินเข้าไปดูซิว่าตายหรือยัง
นายพงพิพัฒน์เนี่ยตายหรือยังพอเห็นว่าแน่นิ่งไปก็ หลบหนีไป
ตำรวจนำภาพนี้นะไปตรวจสอบตามเส้นทางที่หลบหนีว่าเจอหรือเปล่า
มีจุดไหนที่สามารถจับภาพคนร้ายได้หรือเปล่า
นะครับ ขณะที่ทางด้านของนางประพันธ์เกษีสมซึ่งเป็นแม่ของผู้ตายนะฮะ
ล่าสุดก็มีการนำศพของลูกไปตั้งบำเพ็ญกุศลภายในวัดลำทัพ
ตำรวจก็เข้าไปสอบถามพูดคุยกันเพิ่มเติมว่ามีมูลเหตุอะไรกันบ้าง
แล้วก็เตรียมเชิญแม่แล้วก็ญาติไปเป็นพยานในคดีไปสอบปากคำด้วย
รวมทั้งแฟนสาวของนายพงพิพัฒน์เองก็ทราบว่า
คือเขาเนี่ยมีแฟนสี่คนแยกกันอยู่คนละบ้าน
ผู้ตายเนี่ยเลี้ยงดูด้านการเงินอย่างดีทั้งสี่คนนะครับผู้ตายมีเมียสี่คนนะครับ
ซึ่งในทางสืบสวนสอบสวนตำรวจก็ยังคงมุ่งไปที่เรื่องของความขัดแย้ง
เรื่องของยาเสพติดแต่ว่ายังไม่ตัดประเด็นเรื่องอื่นเรื่องของชู้สาวทิ้งไป
เนื่องจากผู้ตายเองก็มีแฟนเยอะตำรวจก็เลยจะเรียกทั้งหมดไปสอบปากคำว่า
ก่อนหน้านี้มีคนไหนเคยมีความขัดแย้งมีปัญหากันมาก่อนกับผู้ตายหรือเปล่า
แต่ผู้ตายเองก็เคยมีคดีเรื่องของยาเสพติดก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดด้วย
ซึ่งมีหนึ่งในสี่ของแฟนที่คบกันอยู่เนี่ยพบว่าเคยมีสามีมาก่อน
และอยู่ระหว่างการต้องโทษในคดียาเสพติด
ไม่รู้ว่าจะผัวพันกับเรื่องของการสังหารในครั้งนี้หรือเปล่า
ว่าอ้าวนี่มีสามีมาแล้วแล้วสามีเขามารู้ว่าเป็นกิ๊กกับนายคนนี้หรือเปล่า
ก็เลยมาก่อเหตุทำร้ายแบบนี้จนถึงขั้นกับเสียชีวิตหรือเปล่า
ตำรวจกำลังสืบสวนอยู่นะครับ